ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งมูลค่า ห้าพัน บาท
เฟิร์สร้อง

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้ต้อนรับแล้วค่ะ ห้าพัน บาท อย่างเท่ เพลงแรก

ก็คือเพลงรักคุณยิ่งกว่าใครครับ

เป็นเพลงลูกทุ่งที่เป็นเพลงของตัวเองของคุณก๊อตชุดแรกเลยนะครับที่ชื่อชุดว่าลูกทุ่งไทยแลนด์หนึ่งหลังจากที่คุณก๊อตเขาประสบ

เพลงเก่ามาร้องใหม่หรือว่ามาโคเวอร์นะครับนั่นก็คือในชุดหัวแก้วหัวแหวนคำร้อง อาจารย์เขตอรันเลิศพิ
พัฒน์ทำนองป๊อกกี้ดนตรีโดยวิวัฒน์อินทกนก เพลงนี้
เป็นเพลงที่สร้างชื่อให้กับคุณก๊อต แล้วก็ดนตรีสละสลวยเนื้อร้องดีเต้นกันสนุกเลยเพลงนี้ โอ้โหหางเครื่องเขานี่
สวยงามมากแล้วก็เฟิร์สก็ทำได้ดีทีเดียว
ผ่านไปแล้วต่อเลยดีกว่า
ตอนนี้เครื่องร้อนบอกแล้วถ้าเกิดเต้นได้เต้นฮิปพอปเลยนะ

มาถึงเพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
เดี๋ยวตายเลี่ยวตายเลี่ยว
อาตีนหน่อยของเตีย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว ตายเลี้ยวตายเลี้ยว อาตี น้อยของเตี่ย ตาย แล้ว
มาคนละสายแยกไปกับคุณก๊อตเลย

มันคุ้นอะแต่มันไม่ออกนึกไม่ออกเลยใช่

เพลงลูกทุ่งนี่กว้างมากครับมีหลายแบบ

อย่างคุณเพิ่มภูมิเนี่ยต้องร้องได้
อย่างคุณอดุลต้องร้องได้
อย่างแม่ฟ้ามั่นใจว่าต้องร้องได้
ตากล้องร้องได้

เชื่อว่าทุกคนร้องได้หมดเลย

ทางช่วยเอาไว้เรามีตัวช่วย

ถ้าเกิดร้องผิดเหลือสองพันห้าร้อยบาท

แผ่นป้ายมีตัวช่วยเลือกได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
เอาละ ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
เฟิร์สตกลงที่จะเล่นหรือจะหยุดครับ
เล่น

ต้องเล่นก่อนถึงจะมาถึงจุดนี้ได้
ตกลงจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

สาม สี่ ห้า หก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแผ่นไหนครับ
คุณแม่บอกว่าแผ่นที่สี่คุณพ่อสี่
ตกลงว่าแผ่นที่

เพลงเก่งของคุณครับ

เกินกว่าความคาดหมาย เพลงเก่งนี่เพลงอะไรคะ ครับ
ใจสารภาพครับ ใจสารภาพ
หมดเลยนะตัดสินใจใช้ตัวช่วยนี้

หมายความว่าคุณเฟิร์สจะใช้เพลงใจสารภาพเป็นเพลงเก่งของเขา
ขอให้โชคดีนะครับร้องไปจนกว่าจะจบเพลง
ถ้าพร้อมแล้ว เพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง
มาครับ โชคดีครับวัยรุ่น
เพียงสมมุติว่าหยุดคบกัน
ใจฉันก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้
ถ้าในความจริง
สองเรามีอันห่างไกล
ผลลัพธ์ที่เกิดกับใจ
ก็คงเหมือนตายจากกัน
ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านห้องใจ
ไหว เผลอใจให้เธอเกินกัน
ขอบคุณเวลา นำพาเราใกล้ชิดกัน
จากเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพัน
เพียงก้าวห่างกันวันไหว
ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ
กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อ
อยใจ อยู่ไกล
จนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล
ขอร้องอย่าทำร้ายใจ
ด้วยการหนีไปห่างกัน
ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา
หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมั่น
เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านาน
เพราะใจที่ทรมานคอยนานจะผ่านสิ้นลม

ว่าชอบเพลงของคุณก๊อตมากจริงนะครับ
ร้องเพลงของคุณก๊อตได้เพราะจริง

เป็นเด็กวัยรุ่นที่แบบเออร้องเพลงลูกทุ่งแล้วดี

ถ้าเขาทำสำเร็จก็จะผ่านไปสู่เพลงที่๓

เพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
เพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ให้ล้าน